ตีห้ายี่สิบแปดนาทีแล้วใครบางคนที่ตื่นเช้าอาจจะหิวเหมือนสอสองของผม

ปกติเป็นคนที่ชอบทานอะไรที่เป็นสไตล์อเมริกัน

ใช่แล้วเบอร์เกอร์แบบนี้แต่ว่าไม่รู้เบอร์เกอร์เจ็ดชั้นแบบนี้จะทานได้หรือเปล่า
ชั้นเดียวก็ยากอยู่นะการกินเบอร์เกอร์ต้องอ้าปากกว้างไม่ต้องอาย

แต่คราวนี้เจ็ดชั้นนี่อาจจะลำบากหน่อยนะฮะ
เขาเป็นการแข่งขันกินเบอร์เกอร์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มีเงินรางวัลมาล่อใจด้วย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
คนที่ชนะไม่ใช่คนตัวใหญ่เขาบอกเป็นนุ่มร่างบาง

ใช่จากกรุงเทพมหานครไปดูภาพกันค่ะ
ลาลาลาลาลาลาลาลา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
แต่งใส่จานอย่างสวยงามให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันกินเร็วห้าสิบคนได้กิน
ใครกินเร็วที่สุดรับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
คุณพี่เมื่อสักครู่นี้กินแบบว่า
จนไม่ดูเป็นเบอร์เกอร์เลยครับพี่ครับ
แบ่งการแข่งขันห้ารอบรอบละสิบคนเมื่อสิ้นเสียงนกหวีด
อะเริ่มกินได้นะคะ
ก็ต้องขออภัยด้วยบางภาพอาจจะไม่น่าดูเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันต้องเร่งใช้เวลา

ทางร้านนี้ถ้าสังเกตเพลงเมื่อกี้
คุณพี่กินเหมือนเป็นจกข้าวเหนียวอะครับ

เปิดเพลงให้ผู้เข้าแข่งขัน

เพลงร็อกมากตามชื่อร้านเลยนะคะ
เครื่องดื่มนี่ก็มีให้หนึ่งอย่าง

อากาศนี่ร้อนเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ
ทางร้านก็เลยเปิดละอองน้ำเย็นเพิ่มความชุ่มชื้น

เพราะว่าต่างส่งเสียงเชียร์กันอย่างสนุกสนาน

เหรอดูกินช้านะแต่เสร็จก่อนเหรอ?

ไฮไลท์เขาบอกว่าอยู่ที่รอบสี่แล้วก็รอบ๕
โดยรอบที่สี่นี่ก็คือคุณทองทศพินโป
เจ้าของร้านไฟฟ้าสามารถทำเวลาได้ สองจุดสองศูนย์ สองนาที ยี่สิบ วินาที
รอบสุดท้ายคุณอัครินจตุพรพิรม

เสื้อสีแดงเลือดหมูนี่ทำเวลาไปสองนาทีสิบเจ็ดวินาที

เฉือนไป ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาที วินาที

คว้ารางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปครอง

แต่พี่เขาดูกินเนิบชิวแต่ผมกลัวกลัวเนี่ยมีดเนี่ย

นอกจาก หนึ่งหมื่น บาทแล้วจะได้รางวัลกินฟรีตลอดปีไหมอะ
แต่ที่แน่ได้อิ่มไปวันหนึ่ง
อิ่มทั้งวันชิ้นใหญ่ขนาดนั้น

โอ้โหนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับโปรโมทร้านของเขานะครับ